คุณผู้ชมฮะไปดูอีกหนึ่งเรื่องที่ไม่เชื่อ

อันนี้เป็นเรื่องราวคืองานสมแบบนี้มันเคยเกิดขึ้นตระว่าเป็นความประสงค์ของผู้เสียชีวิตและผู้วายชน